เราไปดูบรรยากาศที่ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะกันหน่อยนะครับ
บริเวณของลานอเนกประสงค์ราชบุรีดิเรกฤทธิ
ด้านข้างของสารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตรวจเข้ม
ในกลุ่มของมวลชนแล้วก็ในส่วนของสำนักข่าวต่างด้วยนะครับ
ขณะที่อดีตสสพักเพื่อไทยเตรียมรับนางสาวยิ่งลักษ

กับคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
รายงานจากศาลดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเชิญครับ
เรียกได้ว่าบริเวณบนฟุตบาทด้านหน้า
เต็มไปด้วยบรรดามวลชนและสอสอ

ที่ขณะนี้นะคะได้เดินทางมารอ
เพื่อที่จะให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักชินวัฒน์
นายบุญทรงเตรียพิรมนะคะ
กับพวกที่วันนี้จะต้องเข้ารับฟัง

จะฟังในส่วนของการปล่อยปลา
ละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวส่วนนายบุญทรงและพวกก็จะเป็นกรณีขายข้าวแบบรัฐต่อรัฐหรือว่า
อย่างที่เห็นตรงนู้นนะคะคือนายวิชาญมีนชัยนันนะคะ
อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการ อดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะ

ส่วนที่อยู่ข้างก็คือคุณสุนีเหลืองวิจิตรนะคะ
อดีตสสบัญชีรายชื่อพักเพื่อไทยค่ะ
คุณวิชาญค่ะวันนี้สสพักเรานัดกันยังไงบ้างคะ
เราก็มีส่วนหนึ่งซึ่งทราบจากข่าวสารนะฮะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะรู้อยู่แล้วว่าวันนี้เป็นวันที่จะต้องมานั่ง ฟังคำพิพากษา ของทางศาล
ก็มาให้กำลังใจท่านนายกนะครับ

ซึ่งคิดว่าก็มีความรู้สึก

ก็ ท่านก็ปกติครับ
ก็มีกำลังใจครับครับ
ท่านเต็มที่แล้วก็เสมอมาค่ะ
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่เดินทางมาให้กำลังใจในวันนี้
เราจะพาไปดูบรรยากาศรอบรอบนะคะนี่คือบรรยากาศ ที่มวลชนที่เดินทางมาจากจังหวัดต่างๆนะคะ
ในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดค่ะบางส่วนเนี่ยมาอยู่รอตรงจุดนี้
ซึ่งจุดนี้ไม่ได้ไม่ได้เป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงกำหนดไว้นะคะแต่ก็มีมวลชนค่ะที่มาดักรอตรงนี้และตรงนี้ถ้าดูในแผนที่นะคะ
ก็จะเป็นพื้นที่ที่ประกาศเป็นเขตอำนาจศาลนะคะแต่ตอนนี้ยังไม่มีการดำเนินการใดนะคะ
และก็ยังไม่มีการจัดระเบียบค่ะนอกจากจุดนั้นแล้วนะคะที่มีบรรดาสสและแก่นำของพรรคเพื่อไทยอยู่เนี่ย
ก็ยังมีจุดอื่นนะคะอย่างจุดที่เรากำลังจะพาไปนี้จะมีบรรดาแกนนำนปชรวมอยู่ด้วยนะคะ
นี่ค่ะบรรดามวลชนที่เดินทางมาก็มีการถ่ายรูป
อย่างที่เห็นอยู่นี้ก็คือคุณจตุรนฉายแสงนะคะ
มวลชนก็ขอถ่ายรูปด้วยนะคะ
และอีกคนนึงก็คือคุณระดาวันวงศรีวงนะคะ
ก็เป็นสมาชิกของพรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกัน

มวลชนตอนนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะคะที่เดินทางมา
นี่ค่ะที่เห็นอยู่นี้ก็คือคุณวีระสมความคิดนะคะ
แกนนำนปชนะคะวันนี้เรามา
ก็มาปรากฏตัวเท่านั้นเองให้ท่านได้เห็นหน้าเห็นตา
กำลังใจท่านเต็มร้อยแหละ

ก็ตอนนี้เรารอแต่คำวินิจฉัยของศาล

เราก็เดาใจท่านไม่ได้แล้วนะครับ
ว่าท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็ได้แต่รอ
แล้วก็คิดว่าจะตัดสินอย่างไร
ก็คงต้องยอมรับตามนั้นนะครับ
ต้องต้องเรียนว่าเดิมทีเนี่ยได้รับการประสาน
ว่าจะมีกฎมีระเบียบส่งรายชื่อนะฮะขอแลกบัตรได้ก่อน

แต่พอถึงเหตุการณ์จริงนี่ไม่เป็นไปตามนั้นแหละครับ
เรื่องใหญ่ก็คงคาดเดายากนะครับว่าอะไรจะเป็นอย่าง
เราก็รอให้กำลังใจจุดนี้นะคะ ครับ
ก็รอรอเพราะเดี๋ยวท่านนายกยิ่งรักคงจะมาลงที่ที่จุดนี้ครับ
ครับ ค่ะก็เป็นท่านชัยเกษมนิติสิรินะคะอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
ไปดูบรรยากาศด้านในกันบ้างนะคะ
จุดที่ทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเขากำหนดให้มวลชนที่เดินทางมาให้กำลังใจนางสาวยิ่งลักษ
รวมไปถึงนายบุญทรงและพวกเนี่ยนะคะอยู่นะคะ
นี่ค่ะ คือตอนนี้เราเรียกได้ว่าประชาชนมีแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ
ที่เข้าไปอยู่บริเวณด้านในส่วนใหญ่จะอยู่ด้านนอกบริเวณริมฟุตบาท
รวมไปถึงใต้สะพานยกระดับข้ามแยกของศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะ
ซึ่งประชาชนที่จะเข้าไปในจุดนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เขาค่อนข้างที่จะตรวจ อย่างละเอียดนะคะ
ทุกคนจะต้องผ่านเครื่องสแกนวัตถุระเบิดที่อยู่บริเวณทางเข้าด้านฝั่งทางเข้าสารดีกานะคะ
และ จะต้องมีการตรวจกระเป๋าเพื่อหาอาวุธ
ซึ่งก็มีรายงานนะคะว่าเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยจากการตรวจกระเป๋าตรวจอุปกรณ์ที่ต้องสงสัยเนี่ยก็พบว่ามีการพบของแข็ง
พบอุปกรณ์ที่เข้าข่ายจะใช้เป็นอาวุธได้เจ้าหน้าที่ก็ได้ทำการยึดไว้ค่ะ
มีการแจ้งนะคะว่าจะมีการประเมินค่ะว่า
กำหนดไว้ว่าให้มวลชนอยู่เนี่ยมีมวลชนน้อยนะคะ

เพื่อให้ทักทายกับมวลชนค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่ามวลชนเนี่ยเดินทางเข้าไปด้านในเยอะ

รพีพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ